ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบสอง ปี

เมื่อวานนี้นะคะทีมบาสเก็ตบอลไทยค่ะ
สามารถคว้าได้หนึ่งเหรียญทองแดงนะคะ

จากนั้นรอบรองชนะเลิศนะคะแพ้ญี่ปุ่น สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด
ก่อนที่ในรอบชิงเหรียญทองแดงค่ะจะชนะไต้หวันแบบบุดหวิด สิบห้าต่อสิบสี่
ก็ถือเป็นเหรียญรางวัลเอเชียนเกมครั้งแรกของทีมยัดห่วงไทยในรอบ ห้าสิบสอง ปีค่ะ
ซึ่งนายนิพนธ์ชวลิตมนเทียนนะคะนายกสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าหายเหนื่อยที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการยัดห่วงไทยได้นะคะ
จากนี้ทีมชายสามคนก็ยังสามารถเอาชนะญี่ปุ่น
ก่อนที่จะแพ้อิหร่านเบอร์หนึ่งของเอเชียในรอบชิงเหรียญทองแดงด้วยค่ะ ห้าสิบสอง ปีละกับเอเชียนเกมที่ ที่บาสเกตบอลไทยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เหรียญจากเอเชียนเกม ตั้งแต่เอเชียนเกมครั้งที่ห้านะครับที่กรุงเทพเนี่ย เราได้เหรียญเงินหลังจากนั้นเนี่ย
ส่วนทีมเทนนิสไทยชุดเอเชียนเกมนะคะ
ตอนนี้เดินทางกลับมาถึงที่ประเทศไทยแล้วค่ะ

อย่างสนชัดรัติวัฒน์แล้วก็ลาสิกาคำขำ

การจากการแข่งขันเอเชียนเกมมาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงค่ะ
ซึ่งลักษิกาก็บอกนะคะว่าหวังจะพัฒนาลูกเสิร์ฟ
เกมยิงสโตรกที่จะต้องพยายามไม่ให้เสียง่าย
ซึ่งถือเป็นจุดอ่อนที่เกิดขึ้นในเกมนัดชิงเหรียญทอง
ขณะที่สนชัดนะคะก็มีโปรแกรมที่จะแข่งขันต่อ
ในศึกเทนนิสประเภททีมชาย
เดวิสครับโซนเอเชียโอชิเนียกลุ่มที่สอง
รอบชิงชนะเลิศที่ประเทศไทยกลางเดือนกันยายนนี้ค่ะ
ซึ่งเขาก็ตั้งเป้านะคะว่าจะพาไทยชนะเลบาดอนให้ได้
เพื่อขึ้นสู่กลุ่มที่หนึ่งของโซนในปีหน้าค่ะ